คุณผู้ชมคะบอกว่าดุเดือดจริงๆนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ที่คุณชูวิทย์นะคะ ครับ
ออกมาแฉใช้คำว่าแฉเพื่อชาติจริงๆนะคือคุณผู้ชมลองไปดูนะเนี่ย
เนี่ยด้านหลังเราคือเขาจัดหนักคือปกติแล้วคุณชูวิทย์เนี่ยเวลาออกมาแฉ
หรือออกมาพูดอะไรช่วงนี้หลายวันติดเขาก็จะมีลีลาที่ค่อนข้างดุเดือด
งานนี้ไม่ใช่ว่าลีลาอย่างเดียว แต่ยังมาพร้อมกับข้อมูลอัดแน่นอัดเต็มป้าย
ไวนิลก็มาเค้กก็มา แล้วใช้วิธีการโชว์งาบเค้กให้ดูด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยค่ะ มึงงาบเลยใช่ไหม เพราะมึงที่หลวง โอ้โห จะเต้น
ไหมล่ะจะเต็มไหมอันนั้นไม่ใช่ป้ายหาเสียงนะ ข้างหลัง ค่ะ
แล้วนี่ก็ไม่ใช่เค้กวันเกิดใคร อ้าว ทำไมแกถึงต้องทำท่างาบคะพี่ขวัญ
ก็แกพยายามจะบอกว่ามันมีการโกงกินกัน เออ ใช่ ค่ะใช่ กิน กินที่กิน ทางกินอะไรอย่างเงี้ย นะ
ใช่ประมาณนั้นนะคะแล้วข้อมูลแกมาเต็มจริง
เอาคุณทูดูป้ายไวนิวข้างหลังสิคือคือเท่ากับตึกตึกหนึ่งเลยอะ
คือใหญ่มากจริงนะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความดุเดือด
มันก็มาจากกรณีที่ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องเรื่องโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นแหละค่ะ
แล้วเค้กนี้เขาบอกว่าเป็นเค้กที่ทำจำลองขึ้นมาของที่ดินเขากระโดงของจังหวัดบุรีรัมย์
และบอกด้วยว่านี่คือพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่
มาร์คจุดเอาไว้ตามจุดต่างๆบนเค้กให้เห็นว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างของตระกูลชิดชอบ
อันนี้ดิฉันตามที่คุณชูวิทย์เขาออกมาพูดนะคะ
บ้านพักของคุณเนวินชิดชอบและบริษัทในเครือตระกูลชิดชอบ

คดีนี้ศาลมีการพิพากษาซึ่งศาลฎีกาพิพากษาให้ทางด้านของการรถไฟ
ชนะชาวบ้านไป สามสิบห้า คนที่มีการฟ้องก่อนหน้านี้
และในกลุ่มชาวบ้านทั้งหมดนี้มีการถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าแต่แต่แต่ยังไม่กล้าไปขับไล่ตระกูลชิดชอบ
ปลูกสร้างทั้งหมดมีการนำเงินหลวงมาก่อสร้างโอ้ดูเดือดนะคะ
และไม่เปิดเป็นพื้นที่สาธารณะ ซึ่งรฟทมีการร้องศาลปกครอง
ขอให้กรมที่ดินเพิกถอนโฉนดจากตระกูลชิดชอบให้ย้ายออก
จ่ายค่าเสียหายเจ็ดร้อยล้านบาท
แต่คุณชุวิตมองว่านี่เป็นการทำเพื่อประวิงเวลา

แกบอกแบบนี้นะและยังแฉต่อค่ะว่า
ชื่อว่านายสุภวัฒน์ซึ่งจริงๆสุภวัฒน์นี้เป็นลูกจ้างที่อยู่ในเครือของ
ริษัทบุรีเจริญคอนสตรักชั่นของนายศักดิ์สยามนั่นแหละ ซึ่งนายสุภวัฒน์มีเงินเดือนเป็นลูกจ้างแค่ เก้าพัน บาท
และยังไปเพิ่มทุนต่อมาอีก สี่สิบ ล้านบาท

และยังนำเงินไปบริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยได้ถึงเจ็ดล้านห้าแสนบาท

และยังให้บริษัทกู้เงินได้อีก สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแบบไม่มีดอกเบี้ย
แล้วคุณชูวิทย์ยังแฉต่อว่า
เมื่อคุณศักดิ์สยามเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคมนาคม
ยังใช้บริษัทนะคะที่พูดถึงเข้ามารับงานก่อสร้างของกรมทางหลวงหลายโครงการ
มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
นอกจากนี้คุณชูวิทย์ยังมีการสวด สาป แช่ง ก็ ก็
และยังพูดด้วยว่ามั่นใจว่านายศักดิ์สยามจะติดคุก
อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปบางช่วงบางตอนที่เขาเอาค้อนมา
และเอารถไฟจำลองสีส้มมาวาง
แล้วทุบทุบทุบแล้วสวดขับไล่ด้วยค่ะ
ฟ้าดินเป็นพยาน
ฟ้าดินเป็นพยานว่าสิ่งที่ผมเขียนลากไว้เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานปรากฏว่าวันนี้ตายเรียบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้มึงพังขอให้มึงเจ๊งขอให้พลาดครอบครัวตระกูล ขอให้ใครที่ช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับกินเงิน
ก็ขอให้มึง โอ้โหนี่คือจังหวะที่เอาขวดน้ำนะ

รถไฟจำลองสีส้มอันนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้น

แล้วก็ทุบพร้อมกับร่ายมนต์ของแกนั่นแหละค่ะ

จากสิ่งที่คุณชูวิทย์เนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทบุรีเจริญคอนสตรักชั่น
ของคุณศักดิ์สยามปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขา มีการรับคำร้องแล้ว นะคะสัญลักษณ์เอาละ
เป็นมติแบบเอกฉันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
มี ห้าสิบสี่ สสฝ่ายค้านเนี่ยไปยื่นคำร้องเอาไว้
ปรากฏสารรับพิจารณาและมีการสั่งให้คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหยุดปฏิบัติหน้าที่
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา
เรื่องกรณีคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีนะคะสิ้นสุดลง
เพราะยังถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนนี้

ณเวลานี้คุณศักดิ์สยามยังมีเวลา
ในการนำ ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างและเอกสารทั้งหมดหลักฐาน หกท่านนะครับก็คือท่าน กมลศั
ไปชี้แจง ข้อกล่าวหานี้ได้ ภายในสิบห้า วันลีวา เมาะตั้ง ประกรณ์วุฒิ
ที่สำคัญล่าสุดคุณศักดิ์สยามมีการบอกด้วยนะคะ
ว่าเขามีข้อมูลทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้ หมดแล้วด้วย สับสนนะครับ ท่านทวีสับสน
ซึ่งจะนำไปชี้แจงแน่นอนนะคะ
ก็เป็นผลพวงที่สสพรรคก้าวไกลไปอภิปรายในสภา

ทำให้นำไปสู่การพิจารณาของสารรัฐมนุน

กว่าจะสามารถชี้แจงได้นะครับ